วันนี้สภาวิศวกรพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
โดยพบว่าเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นนั้นไม่กระทบกับโครงสร้างของตึกยังแข็งแรงแล้วก็เปิดใช้งานได้นะครับ
ตุอาคารบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ที่เกิดเพลิงไหม้เมื่อช่วงเย็นวานนี้
โดยคาดว่าไฟคงลุกลามจากจุดนี้เมื่อเกิดกลุ่มควันจึงพุ่งขึ้นไปตามท่อระบายอากาศด้านบน
ซึ่งกลุ่มควันขึ้นตามปล่องอย่างเดียวเมื่อสะสมมากๆเข้าทำให้ควันพุ่งขึ้นไปที่ชั้นแปด
แต่เบื้องต้นต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอีกครั้งว่าต้นเพลิงอยู่ที่ห้องไหน
พร้อมทั้งยืนยันว่าแบบโครงสร้างอาคารและบันไดหนีไฟทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย

เรื่องของพฤติกรรมไฟก็เรียกพฤติกรรมไฟ
ด้านศาสตราจารย์ดรอมรพิมานมาศ
เลขาธิการสภาวิศวกรเปิดเผยด้วยว่า
ตึกขนาดใหญ่ทุกตึกจะมีปล่อง
เมื่อเกิดเพลิงแนวดิ่งต้องมีการป้องกัน
และปิดล้อมด้วยอัตราการทนไฟ

จากชั้นใต้ดินออกข้างบนตรงจุดที่มีลมพัด
เมื่อตรวจสอบพบว่าปล่องไปโผล่ที่ชั้นแปด
แต่มีท่ออยู่ท่อหนึ่งหลุดและพังลงมา
ทำให้ควันในปล่องถูกปล่อยออกมาในตึกชั้นแปด

เพื่อประเมินสถานการณ์อีกครั้งว่าจะเปิดใช้ได้เมื่อไหร่
ส่วนชั้นแปดนั้นเป็นห้องพักผ่อนของเจ้าหน้าที่
ไม่ใช่ห้องเก็บเอกสารตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใด

พบว่าอาคารยังมั่นคงแข็งแรง
เพลิงไม่ได้กระทบโครงสร้างโดยตรง
อีกทั้งเพลิงไหม้กินระยะเวลาสั้น

ที่ไม่ได้รับความเสียหายได้ตามปกติ

จากเหตุการณ์เพลิงไหม้ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
วันนี้นายจันทราคำสินพร้อมญาติ
เดินทางมารับศพที่โรงพยาบาลจุฬา
เพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดอุบลราชธานี

นายจันทราเล่าว่าเมื่อวานนี้น้องชายโทรมาหา
แต่ไม่ได้พูดอะไรเลยและไม่ได้ยินเสียงน้องชาย
มีเพียงเสียงผู้หญิงโวยวายประมาณสามสิบกว่าวินาที
จากนั้นตนเองก็วางสายแล้วโทรกลับไป

และมาทราบอีกทีว่าน้องชายเสียชีวิต
เวลาประมาณสามทุ่มจากรายชื่อทางโทรทัศน์
จึงรีบมาที่โรงพยาบาลจุฬา

รอจนถึงเที่ยงคืนและกลับมาใหม่ในวันนี้
ซึ่งตลอดทั้งคืนครอบครัวนอนไม่หลับ
ยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

และเห็นภาพว่าน้องชายได้เข้าไปช่วยเหลือคนอื่น
ในขณะเกิดเหตุจนคนยกย่องให้เป็นฮีโร่
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน